คืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปเจอแม่บ้านถูกฆ่ารัดคอตายในห้องพักนะครับ
ล่าสุดนี้ก็จับตัวคนที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุได้แล้ว
เจ้าตัวปฏิเสธครับบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขารู้จักกับผู้ตายมานานเป็นเพื่อนกัน
และคืนวันที่ผู้ตายเนี่ยสิ้นใจตายในห้องพักแห่งนี้ตัวเขาเองไปจับปลาอยู่เลย
เขามีพยานแต่ตำรวจมั่นใจว่าหลักฐานที่มีในมือนั้นรัดกลุ่มนะฮะ
กรณีที่คนร้ายเนี่ยใช้เชือกสีดำรัดคอป้าต้อยนางสาวเกษรอายุสี่สิบห้าครับ
แม่บ้านอพาร์ตเมนต์ตายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช

หลังจากที่ก่อนหน้านั้นช่วงเย็นๆ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ต้อยมาเปิดห้องพักกับผู้ชายอายุประมาณสักห้าสิบกว่าครับ
ต่อมาผู้ชายคนดังกล่าวรีบร้อนหนีไปช่วงกลางดึกประมาณเที่ยงคืน
สันนิษฐาน น่าจะเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
และปมเหตุอาจจะเกิดจากเรื่องชู้สาวมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วก็ฆ่าโหดเอาเชือกสีดำรัดคอป้าต้อยจนตาย
ตำรวจเนี่ยในทางข่าวสืบทราบจนรู้ตัวคนร้ายครับ
แต่ตอนแรกยังไม่บอกกลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายจะตื่นรู้แล้วก็หนีไป
ต่อมาไปจับกลุ่มตัวในไบร์ทหรือว่านายไกรรุษอายุ ห้าสิบ
อาชีพทำสวนปาล์มน้ำมันคุมตัวพร้อมกับมอเตอร์ไซค
ทะเบียนนครศรีธรรมราชมาที่โรงพัก

บอกว่าแม้จะเป็นเพื่อนรู้จักกับผู้ตาย

แล้วก็บอกด้วยว่าในวันที่เกิดเรื่องเขาไปจับปลาดุก
หนองน้ำในหมู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
แล้วให้พยานปากสำคัญซึ่งขอไม่บอกว่าเป็นใครนะฮะ
ที่จำหน้าคนร้ายได้ให้ไปชี้ตัวเพื่อยืนยัน
จังหวัดนครศรีธรรมราชสอบสวนอีกครั้ง
ครั้งนี้ก็ยังปฏิเสธอย่างหนักแน่นบอกว่าเขาไม่ได้ทำครับ
แม้เจ้าตัวปฏิเสธแต่ผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่ามีหลักฐานรัดกุมแน่นหนาเพียงพอก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดทางคดีได้แน่นอนครับ ค่ะ